ก่อนที่จะลงแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพในเดือนมกราคม
เพื่อที่จะลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบ
ก็นำทีมไปโดยเทรสินแดงดากัปตันทีม
ชนะทิพย์สงกระสินแล้วก็เทียทรบุญมาทันสามนักเตะที่เล่นอยู่ในเจลีกญี่ปุ่น
โดยมิรวรรณรายวัชหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ให้สัมภาษณ์นะคะ
ว่าช่วงที่ผ่านมาก็ได้ฝึกซ้อมเรื่องแท็กติกอย่างเต็มที่
มั่นใจว่านักเตะทุกคนมีแรงกระตุ้นที่จะทำเพื่อชาติ
แล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยค่ะ
ขณะที่เป้าหมายในรอบแรกขอเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัด
เพื่อเป็นแชมป์กลุ่มส่วนคู่แข่งที่สำคัญก็คือ
เจ้าภาพสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ
ด้านธีรสินแดงดาส่วนหน้ากัปตันทีมชาติไทยก็ออกมาบอกนะคะว่า

เพราะว่าเมื่อครั้งที่ติดทีมชาติไปเล่นในปี สองพัน
ไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมเท่าไหร่นะคะ
ส่วนในรอบแรกแม้ว่าจะเป็นงานหนักแต่ก็มั่นใจว่าจะผ่านไปได้ค่ะ

ทีมชาติไทยก็จะลงฝึกซ้อมเบาค่ะ
แล้วก็จะมีเกมอุ่นเครื่องแบบปิดหนึ่งนัดกับโอมานนะคะ

ก่อนที่จะลงแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคลับนะคะ
นัดแรกจะเจอกับอินเดียวันที่หกมกราคมนะคะ
ต่อด้วยเจอกับบาเรนวันที่ สิบ มกราคม
เป็นการเจอกันของการท่าเรือแชมป์ไทยลีก

และเป็นการท่าเรือที่นำก่อน สาม ประตูต่อสองนะคะ

จากวัชระไลศรี พรมงคลศรีทรัพย์แสง

และก็สุภวุฒิเถื่อนกลางที่ไปยิงบอลฉลับ
พรมงคลศรีทรัพย์แสงเข้าไปค่ะ

ก่อนที่ทั้งสองฝั่งจะมาได้เพิ่มอีกคนละสองประตูนะคะ
การท่าเรือได้จากอนุกูลมินิ แล้วก็ธนากูลวิเชียรกุล
ทำให้จบเกมเสมอกัน ห้า ประตูต่อ ห้า
ก็เลยต้องดวนจุดโทษฝั่งละสามคน
ก็คือจิรวัตรสอนวิเชียร แล้วก็สุภวุฒิเถื่อนกลางที่ยิงไปชนเสา
ส่วนการท่าเรือยิงเข้าสองไม่เข้าหนึ่งค่ะ
ทำให้การท่าเรือชนะไป เจ็ดประตูต่อหก
คว้าแชมป์รายการนี้สมัยแรกนะคะ รับเงินรางวัล แปดแสน บาท
และเป็นการคว้าดับเบิลแชมป์ในฤดูกาลนี้ค่ะ
หลังจากได้แชมป์ลีกมาก่อนหน้านี้นะคะ